คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเกิดเหตุกราดยิงขึ้นบ่อยครั้ง
ก็เลยทำให้มีมาตรการควบคุมเรื่องของอาวุธปืนนะคะ
หลังจากที่มีการตรวจพบว่า เฟซบุ๊ก กลายเป็นช่องทางการซื้อขายอาวุธปืนมากที่สุดค่ะ
มาตรการนี้นะคะออกมาจากหลังที่มีการดีเบตกันในเรื่องของมาตรการควบคุมอาวุธปืน
นายบารักษ์โอบามาประธานธิบดีของสหรัฐอเมริกา
ได้ออกมาขอความร่วมมือให้บริษัทต้นสังกัดของโซเชียลมีเดียต่าง
ให้จับตาดูแล้วก็ป้องกันการซื้อขายอาวุธปืนผ่านทางช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ
โดยเฟซบุ๊กนะคะได้เพิ่มเงื่อนไขในเรื่องของนโยบายการจำหน่ายสินค้า
จากเดิมที่เคยกำหนดไว้ว่าห้ามจำหน่ายกัญชา เพศรัชภัณฑ์หรือยาเสพติดในปี สองพันห้าร้อย
โฆษกของ เฟซบุ๊ก นะคะได้มีการพูดถึงมาตรการนี้ว่า
นอกจากห้ามซื้อขายปืนผ่านทางช่องทางติดต่อของเฟซบุ๊กแล้ว
ยังห้ามลงโฆษณาหรือว่าโฆษณาการซื้อขายปืน
จากผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตอีกด้วย
ส่วนกรณีผู้ที่มีใบอนุญาตยังสามารถลงโฆษณาในโฆษณาของ เฟซบุ๊ก ได้
แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นลิงก์ที่ออกไปทำการซื้อขาย
ผ่านทางเว็บอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเฟซบุ๊ก
ด้านสมาคมไรเฟิลแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา
ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะตอบรับหรือว่าปฏิเสธ
กับมาตรการใหม่ของเฟซบุ๊กนี้
ขณะที่องค์กรต่างที่สนับสนุนให้มีการควบคุมการครอบครองปืนในสหรัฐอเมริกา
ก็ออกมาร่วมสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมนโยบายใหม่ของ เฟซบุ๊ก นี้ค่ะ